ส่วนเรื่องนี้เราคงต้องตามกันต่อแล้วค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่านอกจากจะเป็นบทเรียนแล้วก็ต้องหาว่าปมสาเหตุลึก
เรื่องของการยิงกันตายภายในสวนสัตว์สงขลาเนี่ย

กรณีหมอภูวดลใช้อาวุธปืนไปยิงพอสุริยา
คนที่เป็นมือปืนแล้วสุดท้ายไปยิงตัวตาย
ชื่อว่านายแพทย์นายสัตวแพทย์ภูวดลสุวรรณะ
เป็นหัวหน้าฝ่ายอนุรักษ์วิจัยและสุขภาพสัตว์สวนสัตว์สงขลานะคะ
ก่อเหตุยิงพอสุริยาแสงพงศ
อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชุปธรรม
จนเสียชีวิตคือตอนแรกที่เราตั้งประเด็นไว้
คือมีสองประเด็นใช่ไหมคะว่าน่าจะเป็นการโยกย้ายคุณหมอภูวดล
ที่เจ้าตัวอาจจะไม่พอใจหรือ กรณีเก้งเผือกหายครับ
แต่พอไปตรวจสอบเชิงลึกกว่านั้นค่ะ
น่าสนใจข้อมูลอยู่ตรงนี้ประเด็นอยู่ตรงนี้ค่ะ
พบว่าทั้งสองคนจริงแล้วเขาเคยมีเรื่องร้องเรียนกันมาก่อนหน้านี้
ย้อนกลับไปปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หมอภูวดลมือยิง
เคยร้องเรียนพอสุริยาเกี่ยวกับการสร้างสวนน้ำในจังหวัดสงขลา
ขณะที่ผอสุริยาก็พยายามที่จะย้ายหมอภูวดล
พยายามที่จะย้ายมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง
ก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นสาเหตุลึกๆจริงๆที่ทั้งคู่สั่งสมความคับแค้นใจกันมาโดยตลอด
เราไปพูดคุยกับคุณอชุดาสุวรรณภรรยาของคุณหมอภูวดลนะคะ
บอกว่าปกติแล้วสามีเป็นคนใจเย็นตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา
มักจะบ่นถึงความอึดอัดต่อระบบการทำงานที่มักจะถูกต่อว่าบ่อยครั้ง
คิดจะลาออกแต่เธอตอนนั้นขอค่ะขอให้อยู่ก่อน
เพราะว่าลูกชายเนี่ยยังเรียนอยู่เดี๋ยวรอให้ลูกชายเรียนจบมหกก่อน

ภรรยาของหมอภูวดลบอกว่าอยากให้เรื่องนี้เป็นบทเรียนของผู้บริหาร
ว่าจะทำการอะไรให้คิดถึงหัวอกของลูกน้องด้วย
เพราะว่าคือพี่หมอจะโดนจะโดนท่านสุริยาตำหนิตลอด
ว่าไม่ทำงานวันคุณทำอะไรบ้าง
วันลดน้ำศพเนี่ยพี่ปุ๊กไม่รู้จักแขกที่มาเลยนะ
ไม่รู้จักจริงแต่ทุกคนมาด้วยใจ
รู้ไหมกับพี่หมอบางคนไม่เชื่อ
ว่าเป็นหมอภูวดลสุวรรณะหรือเปล่า
แต่คือเขาก็มาเขาก็มาเพื่อเขาให้เห็นกับตาว่า
หมอพูดได้ทำแบบนี้แสดงว่าคือเขาสุด
เขามีความกดดันมาตลอด
นี่ก็เป็นข้อมูลจากภรรยาของคุณหมอภูวดลนะคะ
ทีนี้เราไปถามลูกชายของพอสุริยาบ้าง
ลูกชายบอกว่าไม่ติดใจผู้ก่อเหตุแล้ว
แต่ว่าอยากฝากถึงคนที่เกี่ยวข้อง
ให้เร่งแก้ไขปัญหาในสวนสัตว์และการค้าสัตว์ป่า
แล้วก็ขอบคุณทุกคนทุกฝ่ายที่ร่วมกันจัดพิธี
ให้กับคุณพ่ออย่างสมเกียจนะคะ
ครับเอาล่ะด้วยความเคารพผู้เสียชีวิตทั้งสองคน
แต่ว่าปมการสืบสวนก็ต้องดำเนินไป
คุณผู้ชมครับนอกจากปมความขัดแย้ง
และการโยกย้ายหมอภูวดลแล้ว
เจ้าหน้าที่ยังตั้งประเด็นการสอบสวนในเรื่องอื่นอีก
ทั้งเรื่องเก้งเผือกที่หายไป
โดยเฉพาะเรื่องที่พบซากเก้งชื่อคุณภูมิเนี่ย

รวมถึงกรณีนกแก้วมาคอที่หายไป
กรณีนอแร็ดขาวที่หายไป
และความเชื่อมโยงกับขบวนการค้าสัตว์ป่าครับ
โดยกรณีของนกแก้วมาคอที่หายไปเนี่ยหายไปสิบสามตัวนะครับ
แล้วก็ทางสวนสัตว์สงขลาติดตามคืนมาได้เพียงสองตัว
พร้อมกับผู้ต้องหาหนึ่งคนที่โพสต์ขาย
แต่คดีนี้สารท่านยกฟ้องผู้ต้องหาในข้อหารักทรัพย
เพราะไม่สามารถยืนยันได้ว่าไอ้นกแก้วมาคอ
มันเป็นของสวนสัตว์สงขลาหรือเปล่า
ดำเนินคดีได้เฉพาะคดีครอบครองสัตว์ป่าเท่านั้น
มาดูนอแร็ดขาวกันบ้างที่หายไป
หลังจากวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หลายปีแล้วนะครับ
แร็ดขาวของสวนสัตว์สงขลาตายตัวหนึ่งฮะ
แล้วทางสวนสัตว์ตัดนอแร็ดสองนอมันแบ่งเป็นอย่างนี้ครับ
นอแหลมนอแหลมคือยังไงคือนอที่มันโผล่ยาวออกมา
ส่วนนอทู่เนี่ยนะฮะก็ตัดมาอีกนอหนึ่ง
เก็บไว้ที่คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานคริน

แต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับทางสวนสัตว์สงขลา
เบิกคืนนอแร็ดทั้งสองนอไปแต่เอกสารสิ
เอกสารมันเป็นเท็จบอกว่าเบิกไปแค่นอเดียว
และแม้จะไล่คนรับนอทั้งสองออกไปแล้ว
ไล่ออกอะนะไล่ออกไปแล้วเนี่ย
แต่ติดตามนอแร็ดคืนมาได้เพียงนอทู่นอเดียว
นอนแหลมสวยเนี่ยที่อยู่ในความต้องการของตลาดเนี่ยมันหายไปครับ
ทำไมจะไม่สวยล่ะ นอหนึ่งมันล้านหนึ่งอะครับคุณผู้ชมครับ